การไฟไหม้ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
มันมีสองเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน

เขาบอกเป็นตลาดนัดสังกษี
จุดที่ไหม้เนี่ยมันเป็นเพลิงเก็บของ

โอ้โหเพลิงนี่ลุกไหม้รุนแรงมากเลยนะคะ

อยู่ที่ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองสมุทรปราการ
อย่างที่บอกว่าจุดเก็บของตรงนี้เป็นเพลิงชั้นเดียว
ปลูกติดกันหลายคูหาแล้วมันลามค่ะ
ไฟลุกไหม้รุนแรงแล้วยังได้ยินเสียง

มันเป็นเสียงระเบิดของถังก๊าซหุงต้มนะคะ

ทั้งหมดประมาณหกห้องที่ปลูกติดเรียงกัน
มีรถยนต์อีกสองคันได้รับความเสียหาย

ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบก่อนค่ะ
ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์ต่อมา
นั่นก็คือเหตุเพลิงไหม้เหมือนกันที่บ้านเช่า
เป็นห้องเช่าหลังหนึ่งค่ะอยู่ที่สมุทรประการเหมือนกันนะ
ใช่เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้โอ้โหสมุทรประการป่วนมาหมดเลย

ใช่ค่ะตรงจุดนี้ค่ะเป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูนแบบสองชั้น
ตรงจุดที่ไหม้มันอยู่ตรงบริเวณชั้นสอง
เจ้าหน้าที่เนี่ยระดมรถดับเพลิงเข้าไปถึงหกคันนะคะ
ใช้เวลาในการดับไฟอยู่ ยี่สิบ นาที

แต่ชั้นสองของบ้านเนี่ยเสียหายหมดเลยทั้งหลัง
ส่วนห้องเช่าที่อยู่ใกล้เคียงกันก็ได้รับความเสียหายนะคะ
คนเช่าที่อาศัยอยู่เป็นสาวชาวกะเหลี่ยงนะคะ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยหนีตายออกจากบ้านมาได้ทัน
เล่าแบบนี้เสียงดังบึ้มมาจากด้านบนของตัวบ้าน
ตอนนั้นรู้แล้วอ้าวมีไฟไหม้หนีออกมา
แล้วตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ส่วนสาเหตุเนี่ยเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไป
ตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเรื่อง
นี่ไฟเหมือนกันไฟเหมือนกัน
ใช่แต่อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถ
รถบรรทุกหกล้อทำไมไฟลุกแบบนี้

จากบริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านค่ายที่ระยอง
จะไปส่งที่วังน้อยพระนครศรีธุยา

จะเป็นจุดที่ออกไปทางอำเภอปลวกแดง
รถอยู่ดีมันเบรกติดแบบแปลก
คนขับบอกตอนนั้นผมก็พยายามประคองรถมาจอดแหละ
อยู่ดียางระเบิดตู้มไฟก็ไหม้ลงล้อเลย
หนีตายออกจากตัวรถได้ทันโชคดีนะคะ
ก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาระงับเหตุค่ะ